มาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะหลังจากที่เราได้ลองลิ้มชิมรสของอร่อยกันไปแล้วนะคะ ค่ะ
ตอนนี้เราก็ต้องมาดูสุขภาพร่างกายของเราด้วยเหมือนกันนะคะ

ใช่จริงๆเขาบอกว่าอันเนี้ยหนึ่งชั่วโมงเองนะคุณผู้ชม
คือหลาย ๆ ท่านเนี่ยอาจจะเห็นนุ้ยเนี่ยเคยเห็นการออกกำลังกายแบบเนี้ยจากอินสตาแกรมของน้องแพนเค้ก
แล้วก็เฮ้ยตอนนั้นดูแล้วเอ้ยสนุกอะมันเป็นเป็นการผสมผสานแบบเหมือนกับกายกรรม จ้ะ
โดยมีสลิงอะเนาะรัดเอวเราไว้แล้วเราก็แบบกระโดดดึงไปดึงมา

อันนี้นี่เอง ใช่อันนี้แหละแล้วจะบอกว่าไม่น่าเชื่อว่าคือเป็นไอเดียเป็นความคิดของคนไทย
คนไทยคิดเอง ใช่แล้วก็ไปดังเมืองนอก แล้วก็กลับมาที่เมืองไทยของเรา
ที่นี่แหละค่ะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่าเขามีสลิงยึดอยู่แล้วข้าง
ใช่คือ จะตีลังกาจะเร็วดูสิได้
อนุ้ยว่ามันมันมันมัน soft กับตรงข้อต่อของเราพอสมควรเลย แล้วก็ใครที่แบบว่ามีน้ำหนักเยอะๆ แล้วแบบว่าเอ้ยไม่อยากจะไปออกกำลังกายหนักๆอะไรอย่างเงี้ย
ว่าตัวเนี้ย Bungee Dance เนี่ยเหมาะมาก ๆ เลย

ทั้ง ล่าง เออ หัว เหอคอไหล่ เอ
แต่อยากรู้ว่าสลิงเขา รับน้ำหนักได้ขนาดไหนอะ สะโพก

แต่ว่าถ้าเกิดปอนทำท่านี้เนี่ยเขาอยู่กันครึ่งกำแพงเนาะแต่ ปอนอยู่ติดพื้นเลยนะเออ

ชั่วโมงนึงน่ะได้ตั้งห้าร้อยแคลพี่
แกเอาสามีแกวิ่งให้ได้ถึงสิบนาทีหน้าบ้านก่อน
พี่บอกแล้วให้ให้ก็แล้วค่อยไปตรงนั้น

เป็น ที่แรกเจ้าแรก จ้ะ

คุณ เอาก็ไม่แน่เดี๋ยวจะมีหรือเปล่า

มีคลาสต้งคลาสเต้นมีอุปกรณ์ออกกำลังกายเยอะแยะมาก

เฮ้ยหน้ามันจะเหี่ยวมันจะแห้งมันจะโทรม
เอาว่าออกก่อนได้ไหมไม่ต้องห่วงตรงเหี่ยวแห้งโทรม

ออกไปเถอะเหี่ยวแห้งโทรมเดี๋ยวมีพี่เขามาคอยแนะนำ

มีค่ะโอ้โห

คออะ เสียงหายไปไหน

เออเรียกได้ว่าถ้าเราสวยแล้ว เรา strong แล้ว
เราต้องแบบหน้าไม่หน้าไม่เหี่ยวด้วยใช่ไหม

ใช้เวลาหลักนาทีในการให้ผิวเนี่ยฟูขึ้นมา

สวัสดีค่ะพี่ผมเชิญค่ะ

เลย มาเลย ไม่ต้องวิ่งเหยาะๆหน้าบ้านแล้วเห็นไหม เออ เออเก้าอี้
เลยเอาปอนมาด้วยนะ เอามา เอาไหม
แล้วก็บันจี้แดนก็ อาจจะ

พี่บุ๋มเอาอย่างนี้ดีกว่า คือ Smash Gym เนี่ยเราเรารู้จักมาสักพักใหญ่แล้วแต่

อย่างที่น้องนุ้ยบอกถ้าเรามีปัญหาเรื่องผิวเรื่องอะไรเรายังไง
ไม่ปกติเวลาคนออกกำลังกายผิวมันจะแบบ

เหนือจากออก กำลัง กายแล้วเนี่ยการใช้ในชีวิตประจำวัน น้ำ ค่ะ
การหยีหน้าการทำอะไรก็ตามเนี่ยโดยเฉพาะ

มันไม่เหมือนสมัยเด็กๆอะตื่นมาเนี่ยนะ
ตอนนี้เนี่ยพอแต่ก่อนร้องเพลงชาติสมัยเด็กเนี่ย

แต่เดี๋ยวนี้ถึงเย็นยังไม่หายเลยใช่ไหม
เวลาเรานอนตะแคงไง นอนตะแคงไง
สองยังไม่หายเลยนะ บ่ายสองยังอยู่อย่างเงี้ยนะความ

เราก็ต้องมานั่งดูแลตัวเองใช่ไหมคะ เพราะว่า
ที่สำคัญเนี่ยเราเองก็เนี่ยเป็นคุณแม่แล้วนะ

แต่เราก็ต้องดูแลผิวของตัวเองให้ใสอยู่เสมอ

เยอะก็ถ่ายถ่ายหลายรายการแล้วไหนจะละครไหนจะอะไรอีกใช่ไหมคะ
เพราะว่าเราเองก็อยู่กลางแดดโดยตลอดเลย

หน้าโสดกล้า โชว์กล้าโชว์เอ ใส่กริปใส่กริป
คือจริงๆมีคนเขาบอกว่ามีลูกคนหนึ่งเนี่ย
ผิวหน้าผิวตัวของเราก็จะแก่ไปอีกสิบปี

เพราะว่าปัญหาหน้าเหี่ยวหน้าย่นตีนการอยยับหน้ายับ

เออมันเป็น เหมือนเหมือนเอาใช้กาวมาทำให้ดูผิว
ใช่แต่มันแต่งหน้าไม่ได้ไงเพราะมันจะเป็นลอกๆแผ่นๆคราบๆออกมาอย่างเงี้ย
บางอันก็เป็นแผ่นคราบขาวๆเนาะเหมือน เทียนไขเลยก็มีมันก็แต่งหน้าไม่ได้อีก ค่ะ
ผิวหน้ามันก็แย่อีกแล้วบางอย่างนะคะมันแสบมันมีแอลกอฮอล์เยอะ มันหน้ามันก็จะแดงนะคะ จ้ะอืม
แสบแล้วก็ตกลงแพ้ไป หาหมออีก ไม่ได้ เลย จนกระทั่งดิฉันก็เห็นนะคะพรีเซนเตอร์หนุ่มคนหนึ่งนะคะ อ้าวแพ้อีก เสีย ตังค์ซ้ำซ้อน

พี่ก้องบอกตัวนี้บุ๋มจึงใช้ตัวนี้อะ
เคล็ดลับง่ายๆนะคะ เพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้นคุณจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ได้ ห้า
ใช่สามารถโทรถามได้เลยว่าคืออะไรนะคะ

ในนี้นะคะมีสารสกัดจากธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากแมงกระพรุนพระจันทร์ของ

เพราะว่าสร้างความชุ่มชื้นให้กับผิวได้เยอะมากถึง
รวมถึงสารสกัดจากสาหร่ายอีก หก ชนิดนะ

แล้วก็เติมเต็มเซลล์เซลล์ผิวของเราเนี่ยทำให้ผิวของเราเนี่ยเด็กลงนะคะ
มีเลขที่จดแจ้งมีออยนะคะสารสกัดจากธรรมชาติทั้งหมด
แล้วก็ไม่มีการแพ้ผ่านการทดสอบวิจัยด้วย

มาดูต่อนะคะว่าผลเป็นอย่างไรนะคะ

เขารับรอง เป็นเรื่องเป็นราว เนาะ นะ รับรองเป็น เรื่องเป็นราวเลย นะคะคือประหยัด ใช่แล้วคุณสามารถแต่งหน้า ได้เลย คือ นี่ไงจำนวนริ้วรอยลึกอย่างเงี้ย แล้วมันได้ผลเท่าไหร่อ๋อ
แล้วก็จากนั้นก็แต่งหน้าได้เลย อุ้

แล้วก็แต่งหน้าได้เลยด้วยนะคือไม่ต้องมานั่งรออะไร
แล้วก็สารสกัดเขาเข้มข้นมากถึงขนาดที่ว่ามันส่งผลกับผิวในระยะยาวอีกด้วย

ไม่แพ้ แน่นอน ถูกต้องไม่แพ้แน่นอนนะคะ ดังนั้นนะมาดูได้เลยนะว่าอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะสามารถแกะได้เลยใช่ไหมคะ
แกะออกมาเลย อุ๊ยอยาก ลอง อะให้เห็นกันเลยดีกว่า มันเป็นมันเป็นซองอย่างนี้ดังนั้นสารสกัดจากธรรมชาติเนี่ยอ๋อมันเป็นซอง
ก็จะ เข้า สู่ผิวของเราเนี่ยให้เขาเรียกว่า เอาไปให้แม่ เร็ว เฮ้ย อ๋อ อย่างนี้เลย
เป็นซองอย่างนี้เลยง่ายๆอย่างนี้เลย นะคือ ความสดของสารสกัดเนี่ยง่ายๆไงจริงๆมันควรจะต้องใช้กับลายมือไหม
มันก็จะเข้าสู่ผิวของเราได้อย่างรวดเร็ว นะ แล้วก็ตบตบตบตบแค่นี้อุ๊ยคุณเขา ซึมดี
เห็นไหมคะ เห็นความใสความตึงเกิดขึ้นเลยเห็นไหม
แค่นี้เท่านั้นเองนะคะ แล้วคุณก็สามารถแต่งหน้า
คุณสามารถเปลี่ยนตัวเองเด็กลงดูย้อนวัยเป็น สิบ ปีได้เลยนะคะ
แต่ของดีไม่ใช่ไม่แค่สารสกัดในนี้เท่านั้น นะ จ้ะ ค่ะ

อ๋อโปร โมชั่น นี่ที่รอ รอคอยตรงนี้เลย พี่บุ๋มดิฉัน ตื่นเต้นกับส่วนลดมากผู้หญิง

นาทีมันได้ผลขนาดนี้แล้วมันจะแพงไหม
ราคาต่อกล่องดิฉันขอพูดราคาเต็มๆก่อนเลยแล้วกัน

หลายคนคงตกใจกับราคานี้นะคะ
แต่ถ้าห้านาทีมันเห็นผลนุ้ยยอมจ่าย
แต่ห้านาทีเห็นผลต้องจ่ายนะคะสำหรับราคานี้นะคะ
แต่เฉพาะรายการนี้ฟังดีๆเลยนะคะ

เหลือ สามพันสองร้อย บาทและยังไม่พอ
ซื้อ หนึ่ง กล่องแบบนี้แถมอีก หนึ่ง กล่องเลยค่ะ

ซื้อ หนึ่ง แถมอีก หนึ่ง ในราคา สามพันสองร้อย บาท
แต่แต่ฟังเลยนะคะ ค่ะ
โทรมาภายใน สิบ นาทีนี้
โทรมาภายใน สิบ นาทีนี้ลดไปเลยค่ะ
อีก หกร้อยสิบ บาท เหลือเพียง สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท
และยังไม่พอแถมครีมกันแดดตัวนี้อีก
พี เอ บวกบวกบวกอีกหนึ่งหลอดมูลค่า เก้าร้อย บาทฟรี
ทั้งหมดนี้นะคะ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ
คุณคะสามีดิฉันโทรแน่นอนต้องซื้อเป็นของขวัญ

โทรเลยค่ะ แค่ รีบโทรเรามีเวลาให้หลังจากนี้อีก สิบ นาทีเท่านั้นเอง

วันนี้เวลาหมดแล้วขอบคุณพี่บุ๋มด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
บอกว่าโทรมาจาก รายการโอเคนะคะ อ่าขอบคุณครับ นะศูนย์สองหนึ่งสองหก นะ นะได้โปรพิเศษนะ เออ

วันนี้รายการเราหมดเวลาแล้วนะจ๊ะ

ศูนย์สอง หนึ่งสองหก สามศูนย์ศูนย์ศูนย์ค่ะ เหมือนได้อยู่ใกล้พี่ก้องค่ะ โทรเลยโทร

หอมดีอะ